อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเจอเจอก็คือช่วงคืนหมาหอน

หลายคนก็มีการร้องเรียนไปแล้วยังหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ตรวจสอบ
ล่าสุดครับคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตนักการเมืองครับ
วันนี้เขาก็ออกมาเกาะติดการเลือกตั้งคือตัวเองก็ไปเลือกตั้งด้วย
แล้วก็เมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาเห็นว่ามีการต่อสายหาผบตรเลยนะครับ
ร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังไม่พอ
วันนี้คุณชูวิทย์ครับมีการยกหูต่อสาย
หารายชื่อที่ปรากฏในโพยซึ่งมีพลเมืองดีส่งโพยดังกล่าวมาให้
แล้วเขาอ้างว่านี่คือโพยรายชื่อของคนที่ถูกซื้อสิทธิ์ขายเสียง
คุณชูวิทย์ได้รับโพยนั้นมาปั๊บก็เลยลองสุ่มชื่อและเบอร์โทร
กดตื๊ดโทรหาดู ต่อหน้านักข่าวด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวให้ฟังคนแรกที่คุณชูวิทย์สุ่มโทรหาครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
นัทพลหรือเปล่า รัฐพล ใช่ครับจากไหนครับ
เอ่อได้เงินหรือยัง อันนี้จากที่ไหนอะพี่
จากพรรค อ๋อได้แล้วพี่ได้แล้ว ได้
ได้ได้เท่าไหร่ผมต้องเช็คดูเพราะเดี๋ยวกลัวหัวคะแนน
เขา อันนี้อันอันนี้อยาก อ๋อผมได้ ผมได้ห้าร้อยครับ ได้ห้า
นะโอเคงั้นถูกต้อง ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ ฮะ
เดี๋ยวนะ ปลายสายบอกได้ห้าร้อย ฟังผิดหรือเปล่าคะเมื่อกี้
ได้ห้าร้อยด้วยเหรอคะ อืม จริงเหรอเนี่ย เอาแล้วอย่างนี้คงจะต้องตรวจสอบแล้วล่ะครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าอันนี้เป็นโพยรายชื่อที่มีพลเมืองดีส่งมาให้นะ
นี่แค่สุ่มโทรเบอร์เดียวนะครับ อ้าวขออีกสักเบอร์ก็แล้วกัน ค่ะ
ให้ชัวร์หน่อยขอกดโทรอีกสักหน่อย
โทรต่อหน้านักข่าวเหมือนกันครับ คราวนี้ฟังเสียงเสียงนี้ที่ตอบกลับมาหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
รู้เรื่องนะคะแม่หนูไม่รู้เรื่องค่ะ อ๋อ

โอเค บ้านหนูเลือกด้วยประชาธิปไตยค่ะ

จ้า

เพราะปลายสายบอกว่าไม่เกี่ยวนะ
บ้านนี้เลือกด้วยประชาธิปไตยเงินซื้อไม่ได้

อ้าวสองสายพอแล้วเนาะ

ตามโพยรายชื่อ รายชื่อเยอะนะคะเมื่อกี้
เมื่อกี้เห็นเยอะเหมือนกันนะครับ ฝากหน่อยครับ ค่ะ
คราวนี้ครับคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่าโพยรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
มีหัวคะแนนในแต่ละซอยเป็นคนรวบรวมข้อมูลและเป็นคนจ่ายเงิน
ตามข้อมูลที่คุณชูวิทย์เขากล่าวอ้างนะ
อย่างไรก็ตามจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ส่งให้กับศูนย์อำนวยการรักษาความปลอดภัย
และความสงบเรียบร้อยในการจัดการเลือกตั้ง
รวมถึงให้สตชครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบเพราะพฤติกรรมดังกล่าวนั้น
สะท้อนให้เห็นว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
ซึ่งเป็นครั้งสำคัญมากเหมือนกันเนี่ยนะอาจจะเป็นเพียงแค่พิธีกรรมหรือเปล่า
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบเพิ่มเติมโอ้โหแบบนี้เลยฮะ